แล้วทำไมบิ๊กกล้องไม่ต้องใช้แล้วทำไมคุณไม่ใช้มามันตั้งสองเดือนแล้ว
แบงค์ไม่ส่งให้คุณเหรอส่งให้หมดแล้วมึง
หรือคุณก็จะบอกว่าปปงคุณจำเป็นต้องไปปปงด้วยเหรอ
อย่างนี้มันชัดซะยิ่งกว่าชัดซะอีกเพราะไอ้นี่มันเป็นทีมคุณทำเอง
ผมไปทำที่ไหนแล้วผมจะไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหน
พรุ่งนี้คุณชุวิตจะไปอายการสูงสุด ไปแน่นอนเขาเรียกผมแล้ว
เพราะว่าพอคุณชุวิตออกมาแฉเรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทา
แล้วมีการดำเนินคดีต่างเนี่ย ทางอัยการสูงสุดได้มีการตั้งคณะ ทำงาน ขึ้นมา ครับ ครับครับ
เพื่อตรวจสอบว่าคดีของตู้ห่าวเนี่ยมันเข้าข่ายอาทยากรข้ามชาติไหม
อาชญากรรมข้ามชาติ อาชญากรรมข้ามชาติตรงนี้คุณชูวิทย์คุณชูวิทย์เป็นคนร้องร้องไปด้วยแล้วก็บอกไปด้วยใช่ไหม
คืออย่างนี้ผมไปร้องเมื่อวันที่เก้าธันวาแล้วผมร้องอศที่ผมวิ่งเข้าลิฟต์เนี่ย
สสท่านเป็นผู้หญิงท่าน นาลีนะฮะท่านไม่มีครอบครัว ท่านเป็นหญิงโสดนะครับ อืม ครับ
แล้วท่านก็รวยแล้วท่านก็เหลือเวลาไม่มากท่านต้องทำเกียรติประวัติให้สำเร็จนะในคดีนี้
เพราะว่าตำรวจทำสำนวนอ่อนมาอย่างนี้อายการในฐานะกลางน้ำเนี่ยก็จำเป็นต้องรับของอ่อนๆมา
ทีนี้การที่ท่านตั้งคณะกรรมการคณะกรรมการว่า คดีนี้เป็นคดีอาจกรรมข้ามชาติไหม
ดังนั้นผมก็ต้องไปพิสูจน์ให้เห็นโดยหลักฐานที่ผมมีว่ามีการยุโยงส่งเสริมเสนอปรับปรึกษานะครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับเงินแรกๆก็บอกบอกผมว่าเอ้ยชูวิทย์ไม่เกี่ยวนะตำรวจบอกคนไอ้ยาเสพติด
นำเข้าจากเมืองนอกทั้งนั้นแหละมาจากพม่าทั้งนั้นแหละมันจะเป็นอาชญากรรมข้ามชาติได้ยังไง พอเป็นอาชญากรรมข้ามชาติตามมาตราห้าของการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งมีนายตู้ห่าวคนเดียวเหรอ ไม่ใช่มันมีคนอื่นๆอีกมีการช่วยเหลือมีสนับสนุนมีการยุยงมีการ
ปรึกษาหาลือทั้งในและนอกราชอาณาจักรดังนั้นโดยออโต้ความหมายก็คือเมื่อคุณข้ามชาติแล้ว
มันก็ต้องเป็นนอกราชอาณาจักร อืม นะครับ ทีนี้ปัญหาประเด็นก็คือผมจะทำให้ท่านเห็นยังไง
แต่ไม่ทำแต่ไม่ทำเพราะอะไร ก็ยาเสพติดยาเสพติดมันโทษหนัก

มีคือค่าเช็คที่จ่ายค่าเช่าของนายตู้ห่าว
เซ็นโดยลายเซ็นของไอ้ตู้ห่าวจ่ายค่าเช่า
ผมบอกเอ๊ะถ้าจ่ายค่าเช่าแล้วมันสู้บอกว่าเออมันจ่ายค่าเช่าจริง
แต่มันไม่รู้ว่ามีการขายผมธุรกิจยุ่งเหยิง
ผมไม่ได้มานั่งอยู่เนี่ยผมก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ผมไม่รู้เรื่อง อ้าวแล้วสารจะลงได้ไหมเพราะมันเป็นโทษหนัก
คุณภาคภูมิเข้าใจในแง่ของกฎหมายว่าเมื่อเป็นโทษหนัก
สารต้องขอพยานหลักฐานอันมั่นคงชัดเจนแต่คุณไม่มี
หนีกลางทางไอ้รองหมาก็เอารถออกหายไปเลยนะครับสี่คัน
เสร็จแล้วคุณมีใครอ๋ออ๋อเงินประกันไฟฟ้า
เงินประกันไฟฟ้าผมสร้างผมก็ต้องมีเงินประกันไฟฟ้าสิครับ
แล้วผมก็จ่ายจริงแต่ผมไม่ได้มีอะไรส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนี่ครับ
ตู้ห่าวบอกทีนี้คุณภาคภูมิก็จะบอกว่า
แล้วอย่างนี้เกาหัวแล้วอย่างนี้มันจะทำยังไง
ก็นั่นสิครับมันจะทำยังไงก็มันก็ต้องหลุดสิครับ

มันเกิดความอะไรล่ะครับก็คนหนึ่งที่ต้องเสียหายนะครับ
ก็คือพบตรคนทั้งสองเสียหายก็คืออายการสูงสุด
เพราะอะไรเพราะถ้ารับคดีมาแล้วสำนวนทำอ่อน
แล้วท่านจะไปทำยังไงท่านต้องเสียเวลารองโจ๊กเสียเวลาไหม
ตามจับคนนั้นจับคนนี้เสียเวลาหมดรวมทั้งผมด้วยรวมทั้งคุณด้วย
เพราะอะไรเพราะคุณเอาผมมาคุยก็เสียเวลาช่องอีก
ถูกไหมครับเรื่องต่างมันจะกลายเป็นเรื่อง
มวยล้มต้มคนดูเป็นรายการละครลิงหลอกเจ้า
เพราะมันจะเกิดคำถามขึ้นทันทีว่าในเมื่อตู้ห่าวทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้

แล้วทำไมคุณไม่ดำเนินคดีฟอกเงิน คุณมีเส้นเงินแล้วเนี่ย
คุณตอบไม่ถูกเลยใช่ไหมผมก็ตอบไม่ถูก
คือถามว่าผมกล่าวหาเนี่ยการกล่าวหาเนี่ยมันต้องมีหลักฐาน
การที่จะพูดเนี่ยต้องเป็นประโยชน์กับสังคม
ผมในฐานะประชาชนผมบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ผมไว้ใจคุณไหมเนี่ย
ผมไว้ใจคุณทำงานต่อไปไหมเนี่ยผมไม่ไว้ใจแล้ว
ขนาดคุณมีเส้นเงินอย่างนี้ขนาดลูกน้องคุณเอามาให้ดู
แล้วถามว่าหัวหน้าไม่ยอมไม่ยอมออกข้อหาฟอกเงิน
แล้วเกิดมันหลุดไปผมก็รับผิดชอบเดี๋ยวเกิดผมโดนหนึ่งห้าเจ็ดขึ้นมา

ว่าเพราะอะไรคุณถึงละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นี้
ไม่ตั้งข้อหาฟอกเงินทั้งทั้งที่ยาเสพติดเป็น
เป็นข้อหามูลฐานการฟอกเงินชัดเจนที่สุด
คุณอย่าลืมนะว่าเมื่อวานก่อนเนี่ยบิ๊กกล้องไปจับยายอ้ำกับแอม
เรื่องพนันฟุตบอล อ่าแยม หลังจากนั้นเออหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็ตั้งฟอกเงินเลย อ่าแยม แยม
ผมถามว่ามียึดทรัพย์มีอะไรพวกนั้นด้วย
เข้าไปเจอรถยนต์หรูเข้าไปเจอรถหรูเข้าไปเจอเงินสด

ผมถามคุณหน่อยคุณคุณเห็นใจอะไรตู้เห่า
เพราะไอ้ตู้ห่าวเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ในคุกต่อไปเนี่ย
มันเปิดปากพูดมีคนนั้นมีนักการเมืองมีอดีตตำรวจ

นี่คือสิ่งที่คุณยังไม่ยอมตั้งข้อหาฟอกเงินใช่หรือไม่
ออกมาแฉขนาดนี้ออกมาเดินหน้าชนขนาดนี้ไม่กลัวคุณชูวิทย์
อย่ากลัวเลยชนเป็นชนผมบอกแล้วไงถ้าผมออกมาพูดเนี่ย
เขาไม่ได้เจาะไปที่จิ้งหลิงคุณเข้าใจไหมเพราะจิ้งหลิงเป็นที่เกิดเหตุ
แต่เขาต้องเรียกมาสอบก่อน เขาเรียกไปยี่สิบเอ็ดบริษัทนะครับ
วันที่สามมกราระคังดังแก๊งนะครับแต่ถามว่าคุณเสียเวลาไหม
ก็ส่งไปอย่างนี้ให้ให้อายการอ้าวแล้วอายการรับเผือกร้อนมาแล้ว
ถ้าเกิดอายการสู้แล้วเกิดไอ้ตู้เห่าชนะขึ้นมาล่ะ
คุณคิดว่าอัยการเสียหายไหม อ้าวคุณคิดว่าอัยการเสียหายไหม โอ้โห เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง